ยูทูปเบอร์ชื่อดังที่มีคนติดตาม
ล้านหนึ่งเนี่ยนะคะก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมา
แล้วเธอไปจ้างคนให้ออกแบบนะคะ
ในราคา ยี่สิบ สองร้อย สองพัน และ สองหมื่น โลโก้ของของช่องของตัวเอง
แล้วเอาเอาสิ่งที่เขาออกแบบมาเนี่ย
มาเป็นคอนเทนต์วิจารณ์แต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันโอ้โห
คนก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เลยค่ะ
ว่าทำแบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่านะคะ
ล่าสุดเนี่ยทางเจ้าของงานเนี่ยเขาออกมาชี้แจงนะคะ
เอาไปฟังช่วงที่เธอคอมเมนต์หน่อยนะคะ
มาใส่ในโลโก้ ถ้าเราจ่าย สองหมื่นเราได้งานแบบนี้

เอาความเป็นไทยมาใส่ในโลโก้เรา
เพราะว่าจุดขายเราไม่ใช่อะไรแบบนี้

แล้วเราว่าฟอนต์ตัวเนี้ยเป็นฟอนต์ไม่มีเชิงที่เชยมาก
เป็นงานที่ทำได้ดีตามมาตรฐาน
แต่ตกเพราะว่าไม่ศึกษาว่าลูกค้าเป็นใครนะคะ
โซเชียลร้อนเลยค่ะนะคะรวมถึงเจ้าของงานด้วยเขาไม่พอ
ว่าจะเอามาวิจารณ์ โอเคเขาไม่ได้บอกแต่ว่าเนี่ยวันนี้เธอก็เลยต้องออกมาขอโทษนะคะ

อยากให้เข้าใจว่านี่คือราคาของวิชาชีพนะคะ
คือเจ้าของงานก็ไม่พอใจไม่ได้บอกแล้วเอางานเข้ามาวิจารณ์
เธอก็เลยต้องมาชี้แจงขอโทษในวันนี้ค่ะ